ที่ผ่านมาทุกปีที่รัฐบาลพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงพยุงราคาข้าวให้กับชาวนา
ก็ยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องราคาข้าวให้กับชาวนาได้แบบยั่งยืนค่ะ
อะไรที่เป็นตัวอุปสรรคที่ฉุดรั้งการแก้ไขปัญหาเหล่านี้
ติดตามได้จากเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองในวันนี้ค่ะ
ปัญหาข้าวนะคะยังคงเป็นปัญหาอมตะที่ทุกรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็เถอะ แก้ปัญหาไม่ได้สักที
แก้ก็แก้ได้อย่างไม่ยั่งยืนค่ะพี่เป็นเพราะอะไรคะ?
จริงแล้วเรื่องข้าวเนี่ยนะมันอยู่คู่ครับ
ประเทศไทยมา ดึกดำบรรพ์แล้วนะแล้วก็เป็น เป็นอะไรล่ะเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่นะ
ดั้งเดิมมาเลยแล้วก็ยาวนานแล้วก็ ถึงวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะ
หาจุดลงตัวในการแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน
เพราะว่าหนึ่งวิธีการจัดการบริหารจัดการยังไม่ดีพอ

นี่มันเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่เนี่ย
มันก็จะมีผลเกี่ยวเนื่อง มาสู่เรื่องประเด็นการเมือง
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องคู่กันนะ
เป็นเพราะเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยๆ หรือเปล่า?
ไม่หรอกนะถ้าเรามีวิธีแก้ปัญหาที่มันถูกต้อง

มันคงไม่ยืดเยื้อวุ่นวายมาตลอดถึงทุกวันนี้นะ
แล้วก็มาถึงวันนี้

ว่าไม่ได้ตั้งรับก่อน

เป็นเงื่อนไขทางการเมืองทันที

ก็มีปัญหาคือมีเขาเรียกมีชะนักติดหลัง

มีคดีขึ้นสู่ศาล

ก็มีทั้งอดีตนายก

แล้วก็มีพ่อค้าพ่อค้าข้าว
ที่จะ ถูกข้อกล่าวหานะว่า
ในเรื่องข้าวเนี่ย แล้วก็งวดทุกทีงวดขึ้นทุกทีแล้วด้วย
แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่

เพราะว่าหนึ่งถ้าผิดเนี่ยก็ถึงขั้นติดคุก
แล้วก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ฉะนั้นในเมื่อคดีมันยังไม่จบเนี่ย
พอมีเงื่อนไขเรื่องราคาข้าวตกต่ำก็หยิบมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมือง
มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มัน อะไรอะ กลายเป็นเรื่องการเมืองเรื่อง เรื่องใหญ่
แล้วก็เป็นประเด็นที่จะต้องแก้ไขกันให้ดี
มันก็มี ทิศทางหรือ พระราชดำริพระราชดำรัสอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ย
มันก็พอจะเห็นทางแล้ว แล้วก็อีกทั้ง ในในในสังคม สังคมที่เป็นจริงเนี่ยนะวันนี้ค่ะ
รู้สึกจะตื่นตัวเรื่องนี้กันมาก
ชาวนามีความทุกข์เดือดร้อนเนี่ย

หนึ่งก็รัฐบาลก็มีการประชุมเริ่ม

ซื้อยุ้งฉางซื้ออะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าที่ที่น่ายินดีอันหนึ่งก็คือ
เริ่มมาจากอาจารย์มหาวิทยาลัย
ก็ บอกว่า จะมีโครงการ ลูกชาวนาเพื่อพ่ออะไรอย่างเงี้ย นะเออ มันก ช่วยกันค่ะ
เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ดีในสังคมที่ตื่นตัว
โดยเฉพาะลูกชาวนานะครับ มีมากนะที่
ทั้งที่มีโอกาสได้รับการศึกษาแล้วก็ไม่ได้รับการศึกษา
เขาก็จะต้องมองเห็นว่าเขานี่น่าจะเป็นพลังอันหนึ่งที่จะต้องช่วย

แต่ผมมองว่ามันเป็นแค่ ชั่วระยะเวลา สั้น ส่วนอืม
ปัญหาของชาวนาเนี่ย ผลผลิตตกต่ำเนี่ย มันมีมานานนะฮะ เรียกว่า
จนกระทั่งเรียกว่าทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดินที่ยังไม่
ก็ยังมีอยู่ตลอดเวลานะว่า
เรียกว่าทุกยุคทุกสมัย พอถึงเดือนเนี่ยนะครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ข้าวออกเนี่ยนะ
ทุกปีข้าวตกต่ำหมด
ปีนี้เนี่ย พิเศษขึ้นมาหน่อยคือตกต่ำเป็นพิเศษนะครับ

เรียกว่า ตกต่ำกันทั้งโลกนะฮะ
เรียกว่าตลาดตลาดโลกอะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มีปรากฏการณ์ มากขึ้น

แต่เป็นเกมการเมือง ก็มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะฮะ อืม
พอเมื่อรัฐบาลมาถึงปุ๊บเนี่ย
ท่านนายกเองก็ออกมาเปิดประเด็นเลย ค่ะ
ว่าราคาข้าวเนี่ยที่มันตกต่ำที่ชาวนาก็เดือดร้อนเนี่ยนะฮะ
ก็เพราะว่ามีนักการเมืองนะฮะ
จับมือกันลงสี กดราคานะ เพราะ ค่ะ

ตามมาด้วยท่านโคศกไก่อูที่ออกมา
เออ รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนที่พิจิตรเนี่ยนะฮะ
คือรู้หมดว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยนะฮะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าแต่ใครอะไรแต่

แต่เรื่องนี้ดูจะช้าหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
อันนี้เนี่ยก็เป็น เรียกว่าอันนี้เริ่มเปิดฉากแล้วนะครับ
ผมว่าอีกหน่อยเนี่ยยังมีผลผลิตอย่างอื่นอีกตามมานะ
ทั้งมันสำปะหลังทั้งอ้อยทั้งข้าวโพดทั้งยางเนี่ยนะฮะ
มันเป็นฤดูที่ออกมามาแบบนี้นะครับ
ปัญหาที่รัฐบาลแต่โชคดีที่รัฐบาลนี้เนี่ย
ก็ตัดสินใจในช่วงการแก้เข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย

ทำให้กระแสการเมืองเนี่ยเบาลงนะครับ
ก็คือ อ่า รัฐบาลก็ประกาศ
เรียกว่าประกันยุ้งฉางนะฮะ
เรียกว่าชาวนา สามารถที่เอาข้าวที่เก็บไว้ในยุ้งฉางนี่มา

ก็เพียงจากยุ้งฉางคือยุ้งฉางก็ต้องมีข้าวนะ

ทุกอย่างก็อยากที่จะช่วยชาวนาสุด
เรื่องการเมืองก็ว่ากันไป
ก็คงจะอีกยาวนะว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ

ปัญหาเนี่ยมันรู้กันอยู่แล้ว

ทำยังไงถึงจะแก้ไขปัญหาได้
รัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนก็จะมา
ไม่พยุงไม่พยุงก็ประกันไม่ประกันก็ จำนำ

ทำไมไม่แก้ให้มันยั่งยืน

ผลิตมาปุ๊บรู้เลยว่าเขาจะขายได้ราคาเท่าไหร่
อาจจะผลิตออกมาจำนวนเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็จะใช้เท่าไหร่ในประเทศ
เท่าไหร่นอกประเทศเท่าไหร่คือให้ชาวนาเนี่ย

แล้วก็อยู่ได้สามารถผลิต
จำนวนแค่นี้พอนะไปผลิตอย่างอื่นมาอะไรมา ค่ะพี่ธงค่ะ ญี่ปุ่นเขาก็เปลี่ยนรัฐบาลเยอะ แต่ เขาประสบความสำเร็จเรื่องการควบคุมราคา ครับอืม
ประเทศเนี่ย ถ้าเรายกตัวอย่างญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
เป็นตัวอย่างที่ พึงจับตามอง
ในการที่จะเอาจุดเด่นของเขามาใช้
ในการช่วยเหลือ ชาวนา

ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยนะครับ

พืช ผลพืชผลทางการเกษตรทุกชนิดมีปัญหาหมดนะครับ
เพราะประเทศเราเป็นประเทศเกษตรนะครับ

ทั้งผลไม้ทั้งอย่างที่ว่านอกจากข้าว
มียางมีมันสับปะหลังข้าวโพดอาหารสัตว์อะไร
ทุกอย่างเนี่ย ปัญหาของสินค้าการเกษตรอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คืออายุสั้นเน่าเสียง่าย

ขายไม่ได้ก็ยังกองอยู่ก็สภาพเหมือนเดิมนะครับค่ะ
นี่จุดเสียเปรียบของสินค้าเกษตรอยู่ตรงนี้
จึงทำให้เราสังเกตเห็นไหมครับว่า

ท่านทรงเล็งเห็นถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนค่ะ
ท่านจึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือเกษตรกร
เกษตรกรโดยไม่เลือกหน้าว่าจะเป็นชาวนา
ชาวสวนชาวไร่ทุกอย่าง

ขาดน้ำท่านก็จัดหาน้ำมาให้
ทำเขื่อนทำฝายทำฝนหลวงนะครับ
ส่งมาเพื่อช่วยกันเพราะว่าท่านเล็งเห็นปัญหาว่า
สินค้าของเกษตรกรเนี่ย
ต้องรีบดำเนินการปีต่อปี
เก็บล่วงหน้าเก็บกักตุนได้ก็ไม่นานนะครับ

ทีนี้กลับมาถึงปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่ ค่ะ

ต้องแก้ความทุกข์ของชาวนาให้ได้
เพราะนี่คือคนส่วนใหญ่ของของประเทศ
ที่ทุ่มเทชีวิตทั้งชีวิตเพื่อจะหารายได้
เลี้ยงครอบครัวด้วยการปลูกข้าวนะฮะทำนา
แล้วเมื่อข้าวราคาตกต่ำเนี่ย
การช่วยแก้ปัญหาให้ชาวนา
อย่างที่เห็นอยู่นี่คือการแก้ปัญหาชาวนานะครับ
ที่ว่ามีประชาชนมีอาจิตอาสามีช่วย
เปิดพื้นที่ให้ชาวนาขาย ข้าว นะครับค่ะ อืม
ลงสีกดราคาก็ให้สีเอง
ต้องคำนึงถึงว่าผลิตผลที่ออกมานั้นได้คุณภาพหรือไม่ อืม
ชาวนาถนัดในการปลูกในการเก็บเกี่ยว

ชาวนาจะจะไม่มีโอกาสที่จะสู้เขาได้
เพื่อให้ข้าวหลุดจากมือชาวนาและได้เงินมาเนี่ย
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่
อย่าลืมว่าข้าวที่ออกไปตามที่ที่ปรากฏเป็นตลาดนัดขายข้าวเนี่ย
มันเป็นค่าไปถึงมือประชาชนผู้บริโภค
ซึ่งไม่ได้มีปัญญาต้องซื้อมากมายอะไรนะครับ
เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนวิถีจากการซื้อตามร้าน
ซื้อตามร้านข้าวสารซื้อตามห้าง

ซึ่งก็ได้ผลแค่ไม่มากนะครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เห็นว่ามีการช่วยเหลือ
จริงแล้วปัญหาข้าวของเราเนี่ย
ผลิตมาเพื่อจะส่งออกเป็นรายได้ของประเทศนะครับใช่ค่ะ

ไม่ได้มีวันออกไปต่างประเทศได้เลย
ฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ตรงและชัดเจน
แล้วก็ชาวนาจะได้ประโยชน์ทันทีก็คือ
บริษัทผู้ส่งออกทั้งหลาย
ที่ร่ำรวย มาจากการ

ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะต้องเสียสละ
ต้องทำทุกอย่างที่จะเอาข้าวเนี่ย
ไปไว้ในมือพวกคุณให้มากที่สุด
ในราคาที่เป็นธรรมเพื่อจะได้ส่งออก
ชาวนามันแก้ไม่ยากก็อย่างที่ทำตลาดทำอะไรกันแบบตลาดนัดเล่นขายของกันอย่างนี้
แต่ไม่ได้ผลดีกับประเทศเลย
เพราะว่าข้าวเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้าวส่งออก
เอาเป็นว่าผมเห็นกับคุณทงชัย

ให้มันไม่ใช่แค่เฉพาะหน้า

พอลูกมาถึงมือก็ปัดให้พ้นไปเนี่ย
คือโครงสร้างของตลาด
ที่เป็นอยู่เนี่ยนะสำคัญสูงสุดก็คือ พ่อค้าข้าวส่งออก
ซึ่งเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่
ก็มีอยู่ไม่กี่ตระกูลหรอก
เท่าที่ทราบกัน
นะครับ การยอมขาด ขาดทุนกำไรบ้าง
เพื่อเฉลี่ยลงมาดับทุกข์ชาวนา

หนึ่งแล้วก็กรรมวิธีในการที่จะทำไงให้ข้าวเนี่ย

แล้วก็มี ระยะเวลาหนึ่ง
ของการเก็บไว้เพื่อรอราคาตลาดโลกขึ้น
หรือไม่รู้เห็นเป็นใจกับการ กดราคา

เรื่องบิดเบือนตลาดให้มันไม่เป็นธรรมเนี่ย

แล้วรัฐบาลสามารถกำกับดูแล
แล้วก็มีจิตสำนึกร่วมกันระหว่างทุนใหญ่กับภาครัฐเนี่ย
ผมว่าทุกข์ของชาวนาก็จะเบาบางลง
แล้วก็สามารถชะลอเวลาของการแก้ไขระยะยาวไปได้ ค่ะ

จะเกิดภาวะราคาข้าวตกต่ำขนาดนี้นะครับ
เพราะเราเพิ่งผ่านการขาดน้ำทำนากันมา

อยู่ๆ ข้าวผิดได้ล้นตลาดตูมขึ้นมานี่มันก็น่างง
รวมทั้งประเทศอื่นด้วย ก็ผลิตได้ดีหมด
ประเทศที่ ติดต่อกับเราไว้ว่าจะซื้อข้าวเราเนี่ย
ก็เป็นอันงดซื้อเพราะเขาก็ผิดได้มากเอง
หรือมีประเทศอื่นที่ขายถูกกว่า
เพราะฉะนั้นมันก็ฉุดราคาข้าวไทยไปเยอะ
ที่สำคัญอีกอันคือข้าวข้างสต๊อกมาจากการรับ จำนำราคา สูง ของ เก่า
บิดเบือนราคาตลาดเมื่อสองปีสามปีที่แล้วมานี่แหละ
ข้าวมันยังตกค้างอยู่ ก็อั้นอยู่

กลไกตลาดของโลกเขาก็รู้ ว่าประเทศไทยมีข้าวตกค้างอยู่เยอะ นะครับ
เขาก็กดราคา อันนี้เป็นโดยธรรมชาติ
แล้วก็ ข้าวก็ผิดเกินขึ้นมาอีกมันสมทบกันครับ
แล้วบวกกับว่าไอ้คดีความเรื่องข้าวเรื่องอะไรต่างต่อสู้กันทางการเมือง
ก็มาคล้องจองมาเหมาะเหม็งที่ว่าเลยกลายเป็นเกมของการแย่งชิง
แย่งชิงคะแนนจากชาวนาคะแนนนิยมจากชาวนา
ฝ่ายนี้ก็พยายาม จะต่อสู้เนี่ยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะจุดไฟไม่ติดอำนาจพิเศษคุมอยู่แจเนี่ย
แต่ว่าอย่าลืมนะครับเปิดเลือกตั้งเมื่อไหร่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเล่นเกมกันขนาดนี้เนี่ย
ผมคิดว่ามันไม่ได้ช่วยดับทุกข์ชาวนาครับ
มันเท่ากับผลักทุกข์ให้หนักลงไปที่ชาวนาอีกครับ
สุดท้ายค่ะ คนที่มีทุกข์ควรจะวางตัวยังไงดีคะ
คนนู้นก็มาเอาเราไปเป็นเครื่องมือคนนี้ก็พยายามดึงเรา
ชาวนาเนี่ย ถ้าเขารู้สึกว่า รัฐบาลไหนทำให้เขาได้ราคาเยอะๆเนี่ย
เขาก็พอใจแล้วก็ ก็ยังฝังใจอะนะ
ฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวนักการเมืองหรือรัฐบาลมากกว่า
ที่ที่อย่าพยายามเอาเรื่องนี้มาเรื่องการเมือง
มาอย่างน้อยก็ช่วยเหลือหาวิธีการที่มันจะทำให้
ให้การแก้ปัญหายั่งยืนให้ได้
อย่างที่คุณทงชัยบอกเราก็ต้องส่งออก
มันคือที่จะได้เม็ดเงินมาก
มาพัฒนาประเทศสองก็สามารถที่จะให้ราคาข้าวแก่ชาวนาได้สูงขึ้น อันนี้มันน่าจะเป็นวิธีเดียวแล้วนะ เพราะนั้นเพราะนั้น มันไม่มีทางออกได้

มันยาวมานานแล้วอนาคตก็ยังยาวต่อไป
แต่ในช่วงเวลาเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยหันมาร่วมไม้ร่วมมือกัน
เห็น ว่าชาวนาเนี่ยอยู่ในภาวะที่ เป็นทุกข์อยู่เดือดร้อนอยู่เวลานี้นี่นะครับ
สังคมต่างช่วยกันแล้วนะฮะ
รัฐบาลก็ช่วยกันแล้วนักการเมืองที่แสดงออกมาก็ก็ช่วยกัน
ทุกอย่างก็ดีอยู่แล้ว หยุดเล่นการเมืองกันบ้างนะครับ
หันไปช่วยกันให้เต็มไม้เต็มมือเต็มที่เนี่ยผมว่าอะไรๆมันก็จะดีขึ้น
จุดหนึ่งนะฮะที่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วก็จะเสียใจ
บรรดาพวกที่สูบเลือดสูบเนื้อจากชาวนา
คือเห็นปรากฏการณ์แล้วไหมครับว่าชาวนาปลูกข้าวเหนือยากขนาดไหนแล้ว
ตอนนี้ปลูกข้าวแล้วกำลังจะให้ชาวนาสีข้าวเอง
แล้วกำลังจะให้ชาวนาขายเอง ขาย
สักวันหนึ่งถ้าหากว่ามีโครงสร้างที่เข้มแข็ง
มีสหกรณ์ที่ ชัดเจน ชาวนาส่งออกเองเมื่อไหร่แล้ว

ชาวอันเร็วใหม่
โปรดติดตามตอนต่อไป